กลับมาต่อกันในสองเดือนสุดท้ายนะคะ
เริ่มกันเลยนะคะโหราแซ่บกับเดือนกรกฎาคมค่ะ
เดือนกรกฎาคมในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ

คือบางทีเนี่ยความคิดหรือว่าเวลาเข้าที่ประชุมเนี่ย
เราว่าเราเจ๋งแล้วแต่ว่าผู้ใหญ่เขาจะรู้สึกว่า

ทำไมมันอึดอัดอย่างนี้แบบรู้สึกว่าคนรอบข้างกดดัน
ใช่อึดอัดกดดันจนไม่อยากไปทำงานแต่ก็ต้องไปทำงาน
มันจะเป็นช่วงแบบนั้นช่วงแบบความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ
รู้สึกแบบไม่อยากไปทำงานเลยไม่อยากจะตื่นไปเรียนเลยไม่อยากจะอะไรอย่างนี้
มันเป็นช่วงอึกค่ะเรื่องของการเงินทำมาเพื่อคนอื่นโดยแท้
ไม่ได้ใช้ส่วนตัวเลยยิ่งต้นเดือนอย่างนี้นะไม่มีเลยที่จะซื้อของให้ตัวเอง
แต่ซื้อให้กับครอบครัวให้กับคนอื่น
เรื่องความรักผู้ใหญ่เข้ามาวุ่นวายจนชีวิตรักปวด
แต่ว่าเราต้องฟังนะบางทีเนี่ยอันนี้เคสจะยกตัวอย่างว่า
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาเขาเขามีลูกแม่เนี่ยอยากจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ยให้ได้อย่างลูกตัวเอง
ส่วนอีแม่ตัวเองแม่ของลูกเนี่ยก็คืออยากเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกให้ทันสมัย ทะเลาะกัน อ๋อ
ก็คือผู้ใหญ่เข้ามาวุ่นวาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะทำยังไงอ๋อ
ฟัง ฟังท่านบ้างเพราะผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ทุกคนจะบอกว่าตัวเองถูกหมด
ก็เขาจะไม่คิดว่าเขาผิดฟังแต่เราไม่จำเป็นต้องทำร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะ
เชื่อบ้างเพราะอย่างน้อยเขาก็อาบน้ำร้อนมาก่อนหรือมีประสบการณ์มาก่อน
เชื่อบ้างค่ะจะได้ไม่ทะเลาะกัน
ต่อไปเลยนะคะพี่ปูค่ะเดือนสิงหาคม
ตั้งสตินะคะดู สุดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ

แต่ว่า หมายถึงคนทั่วไป

จะมีโปรเจกต์ใหญ่มาอาจจะเป็นแบบว่า
สมมุติสมมุติว่าเป็นคุณกาวเนี่ยนะคะ

ก็ไม่ ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าดีอย่างเสียอย่างจะเอายังไง ต้องไปรับเรื่องนั้นแหละ ก็ต้องเลือก อันนี้ใครโทรมาใครโทรมา พี่อัดพี่อัศนีพี่พี่โต๊ะ อย่างก็ต้อง
นะนะฮัลโหลเออเออ นี่คุย คุยไปไม่รู้ปลายสายอะ
แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยอาจจะได้รับภาระโปรเจกต์ที่ใหญ่เกินกำลัง
เพราะฉะนั้นวิธีคือต้องหาที่ปรึกษาอย่างเช่นกาวสมมุติเป็นเรื่องของกาวเนี่ย
เราก็ต้องปรึกษาว่าเราจะทำยังไงได้บ้างและวางแผนให้ดี มันถึงจะไปรับจ็อบอื่นได้
หรือว่าถ้าเป็นคนทำงานทั่วไปเราต้องวางแผนให้ดีที่เราไม่หนัก
แม่จ๋าแม่จ๋า แม่เดี๋ยววางแผนให้ลูกหน่อยนะจ๊ะ แม่วิ่งประมาณสิบงานต่อวัน อะไรจ๊ะ ไม่มีปัญหา
ลูกรู้แม่แม่ก็โดนเขาตัดทิ้งไปหลายอันเหมือนกัน
เรื่องการเงิน อันนี้ก็จะได้ทรัพย์สมบัติเหมือนเดือนมิถุนา ถ้าอยากจะได้ ค่ะ อืม อยาก คือจะได้ซื้ออะ จะได้ซื้อถ้าไม่ถ้าไม่อยากจะถ้าถ้าไม่ได้ซื้อ
ความรักล่ะ คะ ความ รักยังดีอยู่ค่ะความรักยังคงให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็น เอ้ย
สิ่งที่ โลกสวยมากกว่าโลกไม่สวย

ใครเกิดเดือนไหนดวงเป็นยังไงกันบ้าง
แล้วก็อย่าลืมอัปเดตเพื่อนด้วย

มาถึงประเด็นโหราแซ่บแล้ว

หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้
มีเกณฑ์เสน่ห์โดนใจเพศเดียวกัน

ช่วงนี้นะช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้ ช่วงนี้

ลูกเกิดเดือนอะไร กัน ไม่บอกไม่บอก

คนที่เกิดในเดือนกันยายนเนี่ยช่วงนี้นะคะ

ทีนี้พอช่วยเหลือหรือว่ามาอยู่ใกล้ชิดสนิทกันเนี่ย

มันไม่ได้เกิดจากการที่ปิ๊งแล้วรักกันก็ได้

คนชอบดีกว่าไม่ชอบต่อให้เพศเดียวกันเอ็นดูกันก็ยังดีกว่าเกลียดกันเนาะ ถูกเลยอภิษไม่ถูก

ไม่งั้นไม่ไม่ไม่ค่อยใส่ใจคนอื่น เพื่อนเพื่อน
ก็เป็นความรักในรูปแบบเพื่อน

แบบว่าตอนนี้ โสดมากจนแทบจะขึ้นคาน
แล้วกำลังอยากจะมีคู่แม่แม่พูดไปเลยแม่เอง

มีเขาให้ตั้งแจกันดอกไม้เอาไว้ในห้องนอน

เอาได้ไหม ของแห้งเหรอ ดอกไม้แห้งก็ได้
ดอกไม้แห้งเราจะแห้งตามดอกไม้ค่ะ

เพราะไม่งั้นจะกลายเป็นสิ่งที่ทิ้มแทงเรากลับมา
เราต้องไว้ส่วนไหนของห้องคะ

ถ้าหนูบิดขี้เกียจแรงแล้วหนูแบบฟาดไปแล้วจะกันล้ม

ให้วางดอกไม้หอมเอาไว้
สิ่งดีเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ

คู่เท่านั้นนะ เจ้านงเจ้านายลูก

มันเน่ามันเฉาต้องรีบเปลี่ยน โอเค ใช้เป็น
ตะไคร้ได้ไหมคะ ก็ก็ได้ยุง ไล่ยุง ไล่ยุงมันจะมาหาเรา
บอกว่าดอกไม้หอมเฮ้ยใครคุยกัน ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนี่
จะหลับแล้วจะชัดดาวจะถอดปลั๊กแล้ว ดอกไม้หอม ที่ไม่มีหน โอเคดอกไม้หอม
แหลมเอาไว้ในห้องนอนจะเรียกความรักเข้ามาสู่
ขอบคุณพี่ปูมากเลยนะคะ
จากดูดวงยังมีมาบอกเคล็ดลับอะไรดีแบบนี้อีกด้วย

หรือดูรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเวลาของโหลาแซ่บของเราก็หมดลงแล้วค่ะ
เราทั้งสี่คนคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ

ให้แม่แล้วแม่ไปนอนในสวน
โปรดติดตามตอนต่อไป